พาไปที่จังหวัดชนบุรีนะคะวัดหนองงูเหลือมคุณผู้ชม
ไปกราบไหว้ไปขอพรกับแม่ตะเคียนกันค่ะ
ไปที่วัดหนองงูเหลือมหมู่เจ็ดนะคะ
ตำบลท่าบุญมีอำเภอพนัฐนิคม
ที่นี่เนี่ยโอ้โหมีประชาชนแล้วก็ชาวบ้าน
จากทั่วสารทิศเลยนะทั้งชายทั้งหญิงนะคะก็
เดินทางมาทำบุญที่วัดกันนี่แหละค่ะ
หลังจากทราบมาว่าหลวงปู่เดือนชัยเกจิดังทางภาคอีสาน
เดินทางมาปลุกเสกไอ้ไข่ภายในวัด
นางสาวบุญสืบนาคเสน่ห์อายุสามสิบสามปี
เล่าให้ฟังบอกว่าตัวเธอก็เคยมาแล้ว
มาขอโชคกับเจ้าแม่ตะเคียนแล้วก็ถูกรางวัลไปด้วย
ครั้งนี้ก็เลยขอกลับมาอีกครั้งแล้วกัน
ไม่ได้มาธรรมดาครั้งนี้พาแม่มาด้วย
พกแม่มาด้วยเหรออ่าพกแม่มาด้วยเหรอเนี่ย
แล้วการกลับมาครั้งนี้กับแม่ก็หวังว่า
จะได้โชคได้ลาบกลับไปอีกครั้งนะคะ
จากนี้ก็ยังมีชาวบ้านอีกหนึ่งคนค่ะ
ที่นำประทัดหนึ่งพันนัดมาจุดแก้บนไอ้ไข่
หลังจากที่เขาก็เคยไปขอโชคขอลาบกับไอ้ไข่

แล้วก็ถูกรางวัลเป็นรางวัลเลขหน้าสามตัวด้วย
งวดนี้ก็เลยเดินทางมาทำบุญแล้วก็มาแก้บนไปพร้อมกันเลยจ้า
จริงหลายวัดเนี่ยเขามีความเชื่อที่แตกต่างกันออกไปนะคะ
หลังจากที่หลวงปู่เดือนชัยมาปลุกเสกไอ้ไข่
วัดนี้ก็เลยคนแบบไปกันค่อนข้างเยอะ
ช่วงนี้ไอ้ไข่ดังมากเลยนะ ตลอดเลยฮอตฮิตไม่ใช่แค่ภาคใต้นะทุกที่
แต่ก็ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ